คุณผู้ชมครับ พลเมืองดีสองคนเขาขับรถไปด้วยกัน
จะกลับบ้านแหละขับรถผ่านบ้านหลังนี้เห็นอืม
ไฟอะไรไฟอะไรเลยไปแล้วนะคล่องใจ
กลับรถมาดูไฟกำลังจะไหม้บ้านนี้ครับ
กดแตรเรียกคนในบ้านนั้นให้ออกมาดับไฟฮะ
ไม่ ไฟ ไหม้ เฮ้ยมันเป็นเตาเขาเปล่า
ไฟไหม้ครับไฟไหม้บ้าน มีคนอยู่ไหมเนี่ย
ไฟไหม้อะค่ะ
ไม่ตรงกระดาษใช่ไหมครับกระดาษกระเบื้องนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ดินแดงบุรีรำนะในจังหวัดบุรีรำโอ้พลเมืองดีทั้งสองท่าน
นี่เห็นคลิปแล้วก็เอามาลงเอามาเล่าให้ฟังบอก
ขับรถจะกลับบ้านระหว่างทางเห็นไฟอะไรไม่รู้
เหมือนกองไฟติดอยู่หน้าบ้านหลังนี้
ขับเลยไปแล้วนะแม่มันค้างคาอยู่ในใจ
วนรถกลับมาคุณผู้ชมฮะไฟไหม้กองกระดาษจริง

ไม่รู้ ว่าหน้าบ้านมันมีกองไฟแบบนี้

คือแล้วไม่ใช่ว่าบ้านอยู่ติดถนนเลยนะ

ยังอุตส่าห์เห็นยังอุตส่าห์สังเกต

เรียกคนในบ้านครับสักพักคุณลุงคุณป้าอายุสักนะฮะ

อยู่ในบ้าน เออทีแรกก็ไม่ออกมานะชะโงกหน้าดูผ่านหน้าต่าง
จนคุณเจมส์กับคุณอังทำท่าชี้มือไปที่กองไฟก็ออกมา
โอ้โหพอคุณป้าคุณลุงออกมาเท่านั้นตกใจครับ
รีบเอาสายยางมารดน้ำนะฮะราดน้ำใส่กองไฟตรงนี้
แล้วยกมือขอบคุณทั้งสองท่าน
แล้วไฟไหม้เป็นยังไงอะแม่คุณลุงถ้าทางงานจะเข้าครับ
ก็คุณป้าบอกก็เนี่ยลุงจุดบุหรี่สูบอยู่ตรงนี้
ขี้เท่ามันคงตกไปใส่กองกระดาษแหละ
พอเปิดมาแกก็ยืนงงยืนงงกับกองไฟตาม
คลิปแบบครับพักหนึ่งป้าแกก็ตกใจบอกว่าแกอุทานมาว่า อ่า เหมือนลูกชายแก นั่งสูบบุหรี่ประมาณนี้ค่ะประมาณนั้นแล้วก็น่าจะเป็นขี้บุหรี่ทำให้ติดไฟ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้มียอดวิวสูงถึงเก้าล้านวิวแล้ว
โอ้โหชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมคุณเจมส์กับคุณอังฮะ
ว่าเป็นนี่แหละพลเมืองดีเป็นแบบนี้จริง
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูทักเนอะ